เป็นการร่วมมือกันกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยด้วย
เริ่มในซีซั่นใหม่จากที่ปีที่แล้วแข่งขันกันไปก็กระแสดีนะครับ